มาดูต่อกันที่เรื่องนี้หลายคนขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก

เองค่ะเขามีข่าวเช้านะคะบอกว่า
กิ๊กกักอะไรกันกับโปรดิวทรงดิวเซอร์หรือเปล่า

นี่แหละค่ะซุ่มกิ๊กกับผู้กำกับรายการ
แล้วก็เป็นกระแสฮอตบนโลกโซเชียลบอกว่าวงนี้
มันไม่ได้ใสอย่างที่หลายคนเห็นนั่นเองนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะต้นสังกัดพยายามออกมาแล้วนะคะ
ร่อนจดหมายโพสต์ชี้แจงตามเพจต่าง
แล้วก็บอกว่ารอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน

แล้วก็แฟนอย่าเพิ่งเชื่อจากการเสพข่าวในโซเชียลด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้จัดการวงคุณจ๊อปซังนะคะ

ขอออกมาเคลียร์จากปากชัดเลยดีกว่า

ไฟดับพี่แบตหมด
ความจริงมูลเหตุมันมีอยู่แค่ประเด็นเดียวคือ

แล้วก็ได้เดินทางไปไปอยู่ที่ที่ไปไปที่ที่หนึ่งไปที่ห้างห้างหนึ่ง
ลงโทษไม่ได้ร้ายแรงอะไร ก็มีอ่านบ้างค่ะอะไร
ที่มันไม่ดีหนูก็ลบทิ้งไปเลย จริงความใฝ่ฝัน
พี่เขาแค่ไหนครับ ก็รู้จักตอนที่มาทำงาน ตอนที่เขามาถ่าย
เราไม่ต้องไปจี้ก็ได้นะครับ
มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะหนูไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เข้าสู่ทางธรรมไปแล้ว หนูก็เคยโกรธเคยแบบว่าเสียน้ำตาให้มันเยอะมากแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ ทำจิตใจให้
คือน้องอบใสนะคะ